คุณผู้ชมครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
มีคนร้ายใจโหดจริงเลยนะฮะ
ไปตัดหางของแม่วัวตัวหนึ่ง
เจ้าของวัวไปดูโอ้โหนางกำร้า
นี่เหรอ ใจร้ายจังเลย กำไรเนี่ยขาดเป็นแบบนี้เลยนะฮะนางกำไร
คือชื่อของวัวตัวเมียนะฮะพันฮินดูบราซิลอายุ สิบสอง ปี
ที่ถูกคนร้ายย่องเข้ามาตัดหางจนขาดเมื่อคืนวันอังคารที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยเจ้าของวัวตัวนี้นะครับก็คือคุณตาสมนึกพงจันทร์
คุณตาสมนึกบอกกับตำรวจสพโพทองจังหวัดอ่างทองที่เข้ามาสอบสวนที่เกิดเหตุ
บอกว่าได้เลี้ยงวัวพันฮินดูบราซิลตัวเมียทั้งหมดห้าตัว
เป็นแม่พันธุ์เพราะลูกวัวขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ
และเมื่อกลางดึกของวันอาคารที่ผ่านมาได้ยินเสียงหมามันเห่า
คุณตาก็ลุกมาดูเห็นวัวยังอยู่ครบดีห้าตัวไม่เห็นสิ่งผิดปกติใด
คุณตาก็เลยนอนต่อแล้วครับแต่พอรุ่งเช้าออกไปเกี่ยวย่าจะมาเลี้ยงวัวตามปกติ
พอจะจูงวัวมาผูกใต้ต้นไม้หน้าบ้าน ตกใจสิครับ เมื่อเห็นว่านางกำไรวัวท้องห้าเดือน
เหลือแค่โคนหางนิดเดียวเอง พอเดินออกจากคอกหางก็หลุดตกพื้นต่อหน้าต่อตาคุณตาเลยนะครับ
คุณตาก็เลยรีบหายามาทาแผลให้
ก่อนที่จะโทรแจ้งตำรวจครับ
ด้านของตำรวจสพโพทองเข้าตรวจที่เกิดเหตุ
พบรอยเลือดอยู่ในคอกวัวกองใหญ่
หางวัวถูกของมีคมตัดขาดไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายเป็นพวกคึกขนอง
่องมาตัดหางวัวอาจนะอาจจะเอาไปทำซุปหางวัว
แต่พอตกใจเสียงหมาเห่าแล้วก็เจ้าของวัวที่ลุกขึ้นมาดูนี่แหละ
รีบหนีไปก็ไม่ได้หยิบหางวงหางวัวไปด้วย
ตำรวจจะได้เร่งติดตามคดีและตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ใจร้ายจริง
ทำกับวัวได้แบบนี้นะครับ